ความรักความรู้สึกดีนะคะของคุณตายสายทาน
กับอดีตหวานใจของเขาคุณอ๊อฟอภิชาตินั่นเอง
แม้ว่าตัวจะจากกันไปกว่าสิบปีแล้ว
แต่ว่าความรักความคิดถึงเธอบอกว่ายังรู้สึกได้

ว่าคุณอ๊อฟเนี่ยยังอยู่รอบๆตัวเธอนั่นเองค่ะ เป็นข่าวดีสำหรับแฟนละครของนางเอกหน้าหวานต่ายสายธารที่กำลังคิดถึงผลงานการแสดงของ
ล่าสุดเจ้าตัวได้หวนกลับมาโชว์ฝีมือให้ได้ชมกันอีกครั้ง
หลังจากที่ผันตัวเองไปเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพเพื่อสาธารณะ
โดยกลับมาครั้งนี้เพิ่มเลเวลบทเป็นคุณแม่
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าถึงแม้บทบาทจะเปลี่ยนไปจากเดิม
แต่ฝีมือด้านการแสดงก็ยังคงคุณภาพคับแก้วอย่างแน่นอน
แต่ก็เอ่ยปากฝากถึงผู้จัดละครแบบขำๆว่าถ้าเป็นบทนางเอกเจ้าตัวก็ยินดีเป็นอย่างมาก
นอกจากนี้ยังเผยถึงความรู้สึกกับอดีตคนรักออฟอภิชาติผัวพิมล
แม้จะลาลับจากโลกนี้ไปถึงสิบปีแล้วแต่เธอก็ไม่เคยลืม
ยังคงมีจิตใจที่ผูกพันต่อกันตลอดเวลา
เพราะเคยได้ให้คำสัญญาต่อกันไว้ว่าจะขอเป็นเนื้อคู่กันทุกชาติไป
มีหลายคนทักว่าจะทำให้อ๊อฟไม่ได้ไปเกิดสักที
ซึ่งสำหรับเจ้าตัวแล้วมองว่าเป็นเพราะไม่อยากจะโกหกความรู้สึกตัวเอง
แต่ก็มีแพลนจะไปทำพิธีถอนคำสัญญาตามความเชื่อ
แม้ในใจลึกจะคิดถึงฝ่ายชายอยู่ตลอดก็ตาม
ถ้ามีคนมาถามว่าแล้ว ในใจส่วนลึกจริงๆอะตัดได้ไหมไม่ได้ มันเป็นคำสัญญาที่เราให้ไว้กับเขาหรือว่ายังไงคะ ที่ยังตัดไม่ได้หมาย ถึงว่า ใช่ ทั้งคู่ค่ะ ก็คือ เราก็คุยกัน คุยกันในครั้งหนึ่งว่าเออขอแบบเนี่ยนะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอเป็นเนื้อคู่กันทุกภพทุกชาติไป
บางคนก็เข้ามาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่ไปผุดไปเกิด
เราไปคุยกับพระอะค่ะว่าแบบเดี๋ยวเราจะไปจะไปคุยกับท่านว่า

ตัวพี่ตายเองก็ติดต่อกับคุณแม่ตลอด
ก็ยังเหมือนเฟสไทม์กับแม่เมื่อคืนก็ยังคุยกัน

เข้าใจค่ะเข้าใจชื่อก็เหมือนกัน
แล้วก็กับแฟนก็ไปนั่งไปนั่งสมาธิไปทำวัดเย็น